ที่กระทรวงกระทรวงพลังงานเนี่ยเขาแนะนำให้ประชาชนออกมาใช้อะไรนะเตาม
กระแสวิพากษ์วิจารณ์กันหมดเลยนะคะทั้งอาจารย์ยิ่งศักดิ์เองเนี่ยนะคะก็ออกมาฟาดเจ็บๆแนวคิดนี้เหมือนกันแล้วจะพาไปดูแนวคิดหนึ่งจากคนผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขาอัดคลิปบอกว่าเฮ้ยนี่มันนี่มันไทยแลนด์แดน slow life หรือเปล่า

คนเข้าไปดูเนี่ยกว่าสี่ล้านครั้งเลยนี่เลยพี่คนนี้นะคะ
หนุ่มใหญ่รายนี้เลยเขาเรียกตัวเองว่าพี่โกสายหา
พี่โกสายฮาเนี่ยแกพูดถึงเรื่องของเตามหาเศรษฐีที่เศรษฐีเนี่ยไม่ได้ใช้
เพราะอะไรเพราะไม่คุ้มค่าเนื่องจากว่าต้องจ่ายค่าถ่านถุงเนี่ยแพงกว่า
แล้วยังไงล่ะถูกอกถูกใจชาวเน็ตสิเข้าไปดูเข้าไปชมกันสี่ล้านสองแสนครั้งในเวลาไม่กี่วันเอง
ไปดูพี่โกสายฮากันหน่อยแกพูดถึงเรื่องนี้ยังไงค่ะ หรือว่าเตามหาเศรษฐีเตาอั้งโล่
เคยตื่นตีห้าก็ต้องหันมาตื่นตีสี่เพื่อมาก่อไฟ
อยู่ตึกแถวตื่นขึ้นมาก่อพร้อมกัน
บันเทิงแล้วทีนี้นึกว่าเพลิงไหม้กันเลยทีเดียว
ท้ากระทรวงพลังงานแนะให้ใช้เตาอังโล
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแนะให้ใช้เทียน
นี่มันไทยแลนด์แดน slow life นี่หว่า
โอ้ ถูกใจทุกประโยค ไงอะคะ

นะคะเนี่ยนะคะคือเหมือนเหมือนเอ๊ะมันก็อาจจะคิดตามไปมันก็จริงไหมอะ
เขาคำนวณออกมาเนี่ยใช้ฐานเนี่ย
คูณให้เรียบร้อยเลยว่าใช้วันละถุง
และสามสิบวันก็ต้องสามสิบถุง

นึกภาพอยู่ห้องแถวทุกคนมานั่งพัดเตาทุกวันตอนเช้า

แล้วก็เจ้าของโรงเรียนสอนทำอาหารชื่อดัง
พูดถึงเตามหาเศรษฐีเหมือนกันยังไง
หลังตอนเขาไลฟ์แล้วมีคนไปถามว่าอาจารย์
อาจารย์ ใช้เตา หรือยัง งานนี้ฟาดรัวๆเลย ฮา ขนาดไหน อะดูเขาอยู่ คอนโดเขาจะไปใช้ได้ ยังไงเตาถ่านน่ะ เขา ห้ามจุดเตานะคะ ประเดี๋ยวควันออกมานะคะอีอาจารย์ใช้เตาหรือยังอยากให้ไฟไหม้บ้านไหม้ไหม้เมืองไงเนี่ยใช้เตาถ่านนะจะบ้าแล้วเหรอเขาอยู่คอนโดเขาจะไปใช้ได้ยังไงเตาถ่านน่ะเขาห้ามจุดเตานะคะประเดี๋ยวควัน
ออกมานะคะ อีเครื่องดับเพลิงมันทำอะ ตายกันหมดทั้งตึกแล้ววิ่งกันพล่านเชียว อย่าได้อุตริเชื่อนะคะเดียน
เราไม่เชื่อคนหนึ่งอะเออฉัน
มาจนฉันแก่จนเจ็ดสิบมาไกลจากเตาเยอะมากแล้ว
กูจะถึงเชิงตะกอนอยู่แล้วให้กูวกถอยหลังกลับไปใช้เตา

ไม่ได้มีตาข้างหลังที่ได้เดินถอยหลัง
เป็นบางประเด็นอันนี้พูดถึงเรื่องของการใช้เตานะ

พูดถึงเรื่องการเสี่ยงเพลิงไหม้หากใช้ในคอนโด
หากทุกบ้านใช้เตาถ่านจริงอีกเรื่องหนึ่งคือการใช้ใช้ไม้
ตัดไม้มาทำตัดไม้มาทำถ่านอีกนะ